มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

วันนี้มูไนท์จะพามาทำความรู้จักกับการมูแบบแปลกแหวกแนว
ที่เรียกได้ว่าใครเห็นเจ้าสิ่งนี้ถึงกับต้องร้องยี่ไปตามๆกัน
สัตว์อัปมงคลอย่างตัวเหี้ยที่โบราณกล่าวว่า
หากเข้าบ้านใครอาจเป็นรางร้ายบอกเหตุจะเกิดเรื่องไม่ดี
เพราะโศกโรคภัยจะมาเยือนหรือแม้กระทั่งอาจมีคนในบ้านเสียชีวิตได้
ดังนั้นควรไล่ตัวเหี้ยไปให้พ้นพ้น
และถึงแม้จะถูกเรียกให้ดูสุภาพขึ้นว่าตัวเงินตัวทอง
ก็ยังไม่สามารถลบเลือนความคิดความเชื่อที่สุด

มันเข้าบ้านอะ ก็ไม่เป็นมงคลเท่าไหร่

ตัวเฮียถูกขนานนามไปต่างๆนานา
บ้างก็ว่าเป็นตัวกินไก่ลากไปกินในน้ำ
เป็นสัตว์ที่กินของสดๆ ทำลายแหล่งอาหารของชาวบ้าน
แถมหน้าตาก็ยังน่ากลัวน่าเกลียด
ผิวกายดูขยะแขยงใครเห็นก็ต้องวิ่งหนีละครับ
แต่มีชายคนหนึ่งที่คิดตรงกันข้าม
เขากลับวิ่งเข้าใส่ตัวเหี้ยอย่างน่าประหลาดใจ
ตัวนี้เนี่ยมาอยู่ด้วยกันเพราะว่าผมเองเนี่ยเป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์แนวสัตว์แปลกอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็มีตำรวจ พาไปรักษาเบื้องต้น
แล้วเพื่อนก็ไปดูกันว่ามันควรจะยังไง
สรุปก็คือต้องมารักษาต่อ เพราะว่าพวกนี้ถ้าปล่อยไว้มันอาจจะตายได้อะไรเงี้ย
ก็กะว่าเดี๋ยวหายดีแล้วเราก็จะไปคืนสู่ธรรมชาติ
แต่บังเอิญว่า รักษาหายดีแล้วเนี่ยเขากลับคืนสู่ธรรมชาติไม่ได้
เพราะว่าลิ้นเนี่ยได้รับการบาดเจ็บแล้วก็ขาดไป
จะขับคืนสู่ธรรมชาติไม่ได้ เพราะว่าเรื่องของการหากินอะไรเงี้ยครับ
ก็เป็นเพื่อนก็ร่วมกันโหวตว่าเออชื่อบุญช่วยนะดี
ทำให้ มีบุญร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ช่วยๆกันไปอะไรเงี้ย
เพราะคุณกะหล่ำรักและสนใจสัตว์เลื้อยคลานเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
จึงได้รับเจ้าบุญช่วยมาเลี้ยงดู ประคบประหงม
ราวกับเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักตัวหนึ่ง
ต้องระวัง เขาเดินไปร้านก๋วยเตี๋ยว
แล้วเขาก็มาตามส่วนใหญ่จะมีคนมาตามซะ
ซะมากกว่าว่าให้มาเอากลับไปด้วย
ถ้าแต่ตัวในธรรมชาติเราจะไม่สามารถเข้าใกล้เขาได้นะครับ
แล้วก็อาจจะฟาดหางใส่เรา

แต่บุญช่วยตั้งแต่รับมาเนี่ย
ก็ไม่มีไม่มีสัญชาตญาณความเป็นสัตว์ป่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะหาย
เขาก็จะนิ่งๆเชื่องๆเดินไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเขาจะไม่เหมือนแบบตัวอื่นที่เราเจอข้างนอก
ตัวอื่นเขาจะแบบ วิ่งไวอะไรอย่างงี้เนาะแต่ตัวเนี้ยจะค่อยๆเดิน
ก็เลยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ก็น่ารักก็ได้

พี่กำลังบอกว่าเอ่อเขาจับได้เล่นได้เขาไม่กัดเงี้ยก็
ก็เลยลองดูก็เลยก็ก็โอเคค่ะก็น่ารักดีนะคะ
ด้วยความที่ลิ้นของเจ้าบุญช่วยใช้การไม่ได้
ลิ้นขาดเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุรถชนขึ้นในครั้งนั้น
คุณกะหล่ำจึงตัดสินใจนำลิ้นนั้นมาเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ไปไหนไปด้วยแม้กระทั่งบนโต๊ะทำงาน
ก็จะวางไว้ใกล้ๆสายตาราวกับว่าเป็นตะกรุดขลังประจำกาย
เราก็เอามา ตากแห้งอะนะครับ ก็คือปล่อยให้แห้งโดยโดยธรรมชาตินะครับ
แล้วเราก็เอา ท่อตะกรุดเนี่ยครับมาใส่ไว้ไว้ไว้ดูเป็นที่ระลึกครับ
อยู่ที่โต๊ะทำงานครับอยู่ที่โต๊ะทำงานขอพรไหม
ผมไม่ได้ขอเลยครับผมชอบแล้วก็เก็บไว้
ก็ ประมาณว่าเออให้เรา เขามีมีน้ำใจให้เราเราก็ก็ดีใจอย่างเงี้ยครับ
คุณกะหล่ำอาจไม่ได้ขอพรจากลิ้นของตัวเฮีย

จะเป็นเหมือนพลังที่ส่งผลให้ชีวิตของเขา

ก่อนที่จะรับมาเลี้ยงก็เป็นเดือนชนเดือนนะครับ

แต่พอได้ช่วยเขาไว้อย่างนี้
ก็จะมีเหมือนกับว่าเออใช้คล่องมากขึ้น

ธุรกิจที่ทำอยู่ก็รู้สึกว่า
มีพัฒนาการที่ไปในทางที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ด้านความรู้สึกคิดว่าคิดว่าช่วยกันช่วยช่วยกัน

คิดว่าในด้านทางธุรกิจที่เราทำอยู่เนี่ย
ก็คงมีส่วนส่วนเกี่ยวข้องกันส่งผลบุญร่วมกันครับ

แม้เคยมีคนมาติดต่อขอซื้อตะกรุดลิ้นตัวเหี้ย

คุณกะหล่ำก็ไม่ยอมขายครับ
คงคงคงไม่ให้ครับ
เพราะว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจอยู่ครับ
พอเพื่อนรู้ว่าเราชอบแนวนี้ครับ
เขาก็มีเหมือนกับเป็น วัตถุมงคล
หรือของขลังอะไรอย่างนี้เอามาฝากเอามาให้อะไรอย่างนี้ครับ
ถ้าสังเกตก็จะมีสีเงินกับสีทองครับ

แล้วก็ ก็ใส่อยู่ในกล่องกล่องของที่เราชอบอะครับ
ไม่ใช่แค่ของนอกกายเท่านั้นที่มีคุณค่าทางจิตใจ
เพราะบนร่างกายของคุณกะหล่ำยังสักรูปของเจ้าโชคดีและบุญช่วย
ไว้บนเรือนร่างของเขาอีกด้วย

แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสัตว์ที่เคยเลี้ยง
มีงูมีตุ๊กแก่ทะเลทรายนะครับ

ก็มีแผนว่าจะเพิ่มเติมเรื่อยๆกับสัตว์ที่เราเคยเลี้ยงอะไรอย่างนี้ครับ
ทุกวันนี้เจ้าบุญช่วยกลายเป็นดาราประจำบ้าน
แม้กระทั่งลูกสุนัขที่คุณกะหล่ำเลี้ยงเอาไว้
ก็ดูจะสนิทสนมกลมเกลียวกับเจ้าบุญช่วยเป็นอย่างมาก
คล้ายกับว่าเป็นเพื่อนรักต่างสายพันธุ์กันเลยทีเดียว
นอกจากจะเป็นดาราในบ้านแล้ว
แฟนคลับในซอยและชาวบ้านในละแวกนี้
ก็ตกหลุมรักเจ้าบุญช่วยกันหมด
เพราะในทุกๆวันเจ้าบุญช่วยจะออกมาเดินเล่นรับลมอาบแดด

จนกลายเป็นภาพที่เคยชินของคนที่นี่ไปแล้วครับ
รถที่ผ่านไปผ่านมาก็จะรู้กันดีว่า
มีเจ้าบุญช่วยคุมซอย

ช่วย ไปไหนจ๊ะ

เส้นหมี่น้ำชามนึงสั่งดิ
บางคนเขาก็บอกว่าถ้าตัวเงินตัวทองเข้าบ้านเนี่ย

ถ้าคนไหนแบบดวงถูกโฉลกกันเนี่ย
ก็รวยแบบเป็นพลุแตกเลยอะไรอย่างเงี้ย

แล้วเหมือนกับว่าเขาจะให้โชคให้ลาบเรา

เป็นอยู่